เอามาต่อกันอีกหนึ่งข่าวดีกว่าสำหรับข่าวนี้ที่ฉันขอร้องเพลงในอดีตหน่อยละ

รุ่นใหญ่มาตามจีบ

แต่ที่สำคัญคือที่มันไม่ปกติเขาว่ากันว่าไฮโซคนนี้มีภรรยาอยู่แล้ว
เออมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะใหม่ดาวิกางานเข้านะฮะ
เห็นเธอทำงานยุ่งเหยิงขนาดนี้
เรื่องรักไม่เคยมีข่าวกับใครสักที

มีข่าวมาว่ากำลังถูกไฮโซเบอร์ใหญ่ตามจีบอยู่
และไฮโซหนุ่มคนนี้มีครอบครัวแล้วด้วย
แม่คุณประเด็นมาแรงเบอร์นี้
ดาวิกาอยู่เฉยไม่ได้นะมัวแต่จะจิบ
กีนี่ไม่ได้แล้วมาเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะ
ให้รู้กันไปอาใหม่ว่ายังไงบ้างไปฟังใหม่จ้า
เยอะมากเลยไม่เคยเจอตัวสักครั้งเลย
มีแต่ข่าวนะไม่เคยมีความจริงสักทีเสียใจมาก

กลัวคนจะเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ?
แบบว่าเออ อ๋อ มีเจ้าของอะไรอย่าง เงี้ย ของ แล้ว

หมายถึงว่าไม่มีแม้แต่คนคนนั้นมาจีบเลยอะค่ะ
ก็ไม่ไม่เคยปิดกั้นค่ะแต่ว่าก็คงทำงานหนักจริงๆก็คง

ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ไปเจอใคร

ปูชิโน่แก้วใหญ่ก็ไม่ได้แล้ว
คาปูชิโนร้อนแก้วใหญ่คีนี่กินไม่ได้นะคะ

เอาไปดูเรื่องความรักของเธอกันบ้างดีกว่านะครับ
ความรักเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่ที่พูดกันไป
คือไม่มีอาจจะไม่ปังไม่แฮปปี้

ปังส่งท้ายปีนี้งานสองชิ้นปังเลยคุณระดับอินเตอร์ค่ะ
หนึ่งเลยเป็นนางเอกเอ็มวีให้กับศิลปินหญิงของเกาหลี
สองคือเป็นงานโฆษณาที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ใหม่บอกว่าดีใจมากเวอร์กับทุกโอกาสที่เข้ามา
แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดค่ะ
ก็ได้ลองทำอะไรใหม่ได้ไปร่วมงานกับชาวต่างชาติ
ก็ได้เหมือนได้ประสบการณ์ที่เราไม่เคยได้ลองมาก่อนนะคะ
ด้วยภาษาที่แตกต่างวิธีการทำงานที่แตกต่างอย่างนี้
มันเลยทำให้ใหม่เหมือนไปเริ่มต้นใหม่
โฆษณาตัวนั้นน่าจะออกต้นปีค่ะ

อยากให้ลองดูเป็นงานที่ใหม่ได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
สนุกมากไปแบบได้เจอคนกลุ่มคนที่เก่งๆแล้วก็น่ารักมาก
ตบมือชัดไปกับข่าวลือที่แบบไร้สา

ใหม่ดาวิกาเนี่ยดวงของงานเนี่ยปังเวอร์นะ